การปรับสูตรการฉีดไฟเซอร์กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขโดยกรม กรมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์บอกว่า
วัคซีนไฟเซอร์รอบนี้ได้รับบริจาคสหรัฐอเมริกานะคะ
ไม่ได้ฉีดให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น
คือตอนแรกคิดว่าด่านหน้าคำจำกัดความ
ใช่ค่ะคือเฉพาะหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น
แต่ตอนนี้มีการขยายหลักเกณฑ์ฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ปฏิบัติงานเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ทุกกลุ่มนะคะ
และไม่เฉพาะส่วนกลางให้ไปถึงท้องถิ่น
ตำบลกลุ่มอาสาสมัครเก็บศพกู้ภัยสับปะเรอฉีดด้วย

ฉีดด้วยค่ะหลักเกณฑ์ในการให้วัคซีนเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มดังนี้หนึ่ง
ถูกไหมคะทีนี้มีการปรับใหม่
ให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์กระตุ้นอีกหนึ่งเข็มนะคะ
บุคลากรที่ได้รับวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็ม
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามพิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองตามเวลาที่กำหนด
บุคลากรที่ไม่เคยรับวัคซีนมาก่อน
ให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์สองเข็มโอ้ดีจังเลย

พิจารณาให้รับวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งเข็มนะคะ
โดยมีระยะห่างจากวันที่มีการพบเชื้ออย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะ
ส่วนคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์
นั้นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะชี้แจงมาบอกว่า
กรกฎาคมหลังจากนั้นก็มีการเอาวัคซีนล็อตนั้นเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดสเนี่ย
ไปเก็บในห้องควบคุมอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศา
ยังไม่เคยเอาออกมาฉีดให้ใครเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องคนไทยสบายใจได้
อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกมาแบบนี้ค่ะ ครับ
แต่ว่าพิธีรับมอบอย่างเป็นทางการเพิ่งจะเกิดขึ้น
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
รับมอบวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกานั้น
บริจาคให้จำนวนกว่าหนึ่งล้านห้าแสนโดส

บรรยากาศเขาบอกว่าแม่เป็นบรรยากาศแห่งมิตรภาพครับ

เป็นประธานในพิธีรับมอบวัคซีนไฟเซอร์
จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
จำนวนกว่าหนึ่งล้านห้าแสนโดส

มาถึงแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยมีนายไมเคิลฮีทนะครับ
อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา

เป็นผู้แทนรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
พลเอกประยุทธ์กล่าวขอบคุณรัฐบาลสหรัฐนะครับ
สนับสนุนวัคซีนในครั้งนี้

และความสัมพันธ์อันแน่นแฟนที่มีมา
ยาวนาน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปี
และขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ

ให้ไทยได้รับวัคซีนเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านโดส
รัฐบาลยืนยันจะนำวัคซีนไปบริหารจัดการ
อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด

ส่วนกรณีที่มีข่าววัคซีนร่องหนนะครับ

คือสหรัฐเขาเขาบอกว่าจะบริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้ไทยเนี่ย
ล้านห้าแสนสี่หมื่นโดสนะครับ

ผู้ช่วยโฆษกสบคชี้แจงบอกว่า
ไทยได้รับวัคซีนมาจำนวนเน็ตนะ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตรงกับที่สหรัฐเขามอบ

คือมันเป็นขั้นตอนการเจรจาเนี่ย
ก็อาจจะเป็นการคุยตัวเลขกันกลม
แต่ตอนที่คุยกันอย่างเป็นทางการตกลงกันแล้วเนี่ย
ยืนยันว่าวัคซีนทั้งหมดมีเท่านี้จริง
นะฮะก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดสครับ ครับ
เป็นอะไรเนี่ยทำไมตัวเลขมีปัญหา
กระบวนการในการจัดซื้อวัคซีนก็มีปัญหากับประเทศนี้

ขยับมาดูตัวเลขในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะฮะ
เป็นตัวเลขของหนึ่งสิงหาคมฉีดไปแสนแปด
ยังไม่มามันมาแล้วตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มฉีด
ดังนั้นที่มีอยู่ก็ค่อยทยอยฉีดไปฮะ
เพราะว่าบางพื้นที่ยกเลิกเลยนะ
อยู่ดียกเลิกตอนเช้าเตรียมตัวจะไปแล้ว

เจ็บปวดเหลือเกินเสียเวลาเวลาด้วยนะฮะ
ตัวเลขของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมฉีดไป หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง โดสนะฮะ
ตัวเลขภาพรวมทะลุสิบเจ็ดล้านไปแล้ว
ใกล้จะ สิบแปด ล้านโดสแล้วนะฮะ สิบเจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย
เป็นเข็มแรกสักประมาณเกือบจะสิบสี่ล้าน
เข็มสองเกือบจะสี่ล้านโดสฮะ
นับถอยหลังตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดส
ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เหลือเวลา ห้า เดือนเป๊ะเลยนะ
เอาสามหาร ห้าเดือนเต็มๆเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

นี่คือความเคลื่อนไหวเรื่องของวัคซีนฮะ